นี้ทั้งนั้นเดี๋ยวพาไปดูลีลาการแข่งขันการกินกันหน่อยดีกว่าเพิ่มความคึกคักสนุกสนานเฮฮา
เดี๋ยวจะไปดูการแข่งขันกินก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ที่บอกเลยว่าถ้าทานจนหมดแล้วต้องจุก
มันใหญ่ยักษ์จริงเลยนะไปดูภาพสิครับ เอาขนาดนั้นเลยเหรอ
ที่นี่ครับปิ่นฟ้าฟาร์มนี่เป็นของนายนพดลลัดดาแย้มเกษตรกรแล้วก็เป็นเจ้าของฟาร์มนะครับที่จังหวัดปทุมธานี
เปิดเลยเปิดที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรผสมผสานของเกษตรกรรุ่นใหม่ที่อำเภอลาดหลุมแก้ว
งานนี้ก็มีประชาชนที่ให้ความสนใจมาร่วมงานคับข้างนี่น้องๆหนูผู้ยงผู้ใหญ่มากันเพียบเลยนะครับ
หลังจากพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการจบลงทางคณะผู้จัดงานก็จัดให้มีเกมและกิจกรรม
พร้อมทั้งลดราคาสินค้าของชุมชนที่นำมาขายอีกด้วย
ไฮไลท์อย่างที่ผมบอกไปคุณผู้ชมครับก็คือการแข่งขันกินก๋วยเตี๋ยวเรือชามยักษ์
ชามใหญ่มากให้มันหมดภายในเวลาห้านาที
นาทีแล้วชามเท่านั้นนะนะชามเล็กดิฉันยังกินสิบห้านาทีเลย
คุณค่อยกินไงแต่นี่เขาต้องกินด้วยความรวดเร็ว

ถูกต้องเอาเดี๋ยวจะไปดูกันนะครับว่าบรรยากาศการแข่งขันมันสนุกสนานขนาดไหน อืม
คุณพี่เมื่อสักครู่เดี๋ยวอะไรเนี่ย

ไม่ต้องไปทำเสียงเขามีเสียงให้
เดี๋ยวดิฉันต้องไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้ววันนี้
ใช่ยอมรับเลยว่ามันทำให้เราแบบอยากกินตาม

เดี๋ยวที่ฉันสงสารคนข้างตาบอดแล้ว

ข้างแต่การกินแบบนี้มันต้องเร่งมันต้องมีความเร็วแล้ว
กินจังหวะต้องได้เพราะว่าการที่จะเป็นผู้ชนะนั้น

ไปดูว่าใครคือผู้ชนะเลิศในการแข่งขันครั้งนี้ครับ

คนที่ชนะเนี่ยคุณพี่เสื้อฟ้า ไม่ใช่ ผมชื่อชนะแต่พี่เขาเป็นผู้ชนะในการแข่งขัน ไม่ใช่คุณเหรอ
คือไม่ใช่ว่าทานหมดจนเกลี้ยงนะคือมันก็ยังเหลือเป็นน้ำเป็นอะไรแต่ว่าเขาจะเทใส่ถุงแบบนี้

แล้วก็จะไปชั่งน้ำหนักดูว่าเหลือกี่ขีด

คือจากที่แบบชั่งมาเป็นโลนะ

แล้วก็มาชั่งดูว่าใครเหลือน้ำหนักน้อยที่สุด
ถูกต้อง นะครับ เพิ่มเต็มเลยล่ะครับแต่น้ำ หนักตัวเนี่ยเยอะที่สุด

คือเราสามคนควรจะลงแข่งแต่ขอแค่ชามเดียวพอ
ไม่ได้คุณชนะคนเดียวเนี่ยก็ชนะพี่เสื้อฟ้าแล้วดิฉันว่า
แหมคุณใบตองคุณก็ชื่นชมผมเกินไป

แค่กินเยอะแต่น่าทานนะถ้าเห็นแบบนี้แล้วก็เอออร่อย
ค่อยทานก็ได้นะคะเดี๋ยวลูกชิ้นติดคอ